ใกล้วันหวยออกงวดนี้อย่างที่บอกไปว่าติดวันครูก็ขยับไปวันที่สิบเจ็ดมกราคม
คนซื้อ คือนึกว่าคนซื้อจะดีใจที่เป็นแบบเออเราจะได้ซื้อในราคาที่มันถูกต้องตามกฎหมาย
ไปจับเขาทำไมเขารับมาแพงโวยวายใหญ่เลย
ตำรวจงงตำรวจงงโซเชียลเขาก็ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้

พี่ร้องเรียนที่คอกวัวเลยคอกวัวขายบ้านพี่ไม่ได้จับเลยกระโถพี่มาพูดอย่างนี้ กระโถ พี่พี่ไม่กล้าพี่ไม่กล้าทำพี่กลัวกระเด้งเลยกลัวเส้นใหญ่กระโถพี่มาจับเนี่ยพ่อแม่พี่น้องตาดำๆเนี่ยคุณมาแค่ กระโถ คุณต้องไปทำเรื่องที่
โวยยับนะฮะ
คือฟังจากเนื้อหาที่เขาโวยวายแล้วเนี่ย
หลายคนก็จะคิดว่าคงเป็นหนึ่งในพ่อค้าสลากแหละ
เป็นแบบมาจับทำไมลายย่อยไปจับลายใหญ่ดิ

โวยบอกนู่นไปจับคอกวัวนู่นต้นทางนู่น
ชายเสื้อฟ้าเนี่ยนะที่ โวยลั่นโรงพักเนี่ยนะ
ทำนองที่ว่าไปล่อซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เหมือนการจับโจรขายยาบ้าเนี่ย
รังแก่คนจนอีกเพราะว่าแม่ค้าได้กำไรกันเท่าไหร่เอง
คือจริงแล้วคนนี้ไม่ได้เป็นผู้ค้าอย่างที่บอกไป

อย่ามาจับอะไรกับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยหรอก

คือเขาเห็นใจรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าที่คือเขามาปลายทางแล้วเป็นซาปั๊วเป็นอะไรแบบลงมาอีกแล้วอะ
ของขึ้นแทนนะฮะท่านนี้ผู้โพสต์ก็บอกว่าชายเสื้อฟ้าเนี่ยไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้านะแต่ว่าเป็นญาติ
ไม่ใช่ลูกค้าหรอกนะฮะเป็นญาตินะฮะเป็นญาติของแม่ค้าคนหนึ่งที่ถูกจับนะฮะเป็นญาตินะฮะแต่ว่าก็เป็นลูกค้าเหมือนกันแหละ
ซึ่งไปยืนรอซื้อเหมือนกันนะฮะคือตอนนี้เรายังไม่ได้ตรวจสอบต่อไปว่าคือชายเสื้อฟ้าเนี่ยเป็นญาติของคนไหนหรือเปล่า
เป็นเพียงลูกค้าคนหนึ่งที่ไปยืนรอซื้อแต่ว่าเขารับไม่ได้กับการกระทำของตำรวจที่ไปล่อซื้อสลาก
ย่านสำโรงแถวแถวสมุทรปราการนะฮะก็เลยของขึ้นก็อยากให้ไปจับต้นทางดีกว่า
นู่นแผงที่คอกวัวนู่นคือพ่อค้าแม่ค้ารับมาแพง
รับมาแล้วก็แปดสิบแล้วจะขายแปดสิบได้ยังไง
คือคิดว่าก็น่าจะเป็นคนทำมาหากินเหมือนกัน
เข้าใจดีว่าพอต้นทุนมาแพงอะครับ
บางคนรับมาเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามบางคนรับมาแปดสิบที่พี่ก๊อฟ

คือเขาก็ไม่รู้จะขายต่อยังไงให้เขาได้กำไร

คือเขาคงเห็นใจอย่างที่บอกว่าเห็นใจรายย่อย
เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วได้มาเท่านี้
นู้นอยากจับไปจับลายใหญ่ ถูก

แต่เราเข้าใจว่าเออเขาก็รับมาแพง
เราก็จะไปขูดเลือดกับปูมันก็ไม่ได้